ตอนนี้นี่เขากำลังขนหัวลุกกันเลย
เขาบอกว่าผีแม่ม่ายอารวาสอีกแล้ว
มีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันสามศพด้วยกัน
เขาบอกว่าผีแม่ม่ายมาอีกแล้วต้องทำยังไงล่ะ
เอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านตามธรรมเนียม
แต่คราวนี้มีเพิ่มเอาประหลัดขิกมาแขวนไว้ด้วย

ชาวบ้านโนนบุภาหมู่ที่
แล้วก็บ้านดงเหนือหมู่ที่สองตำบลเหล่าใหญ่

เนี่ยโอ้โหเอาประหลัดขิกคือทำประหลัดขิกทาด้วยสีแดงค่ะ
นี้เลยอันเบอร์เรอเลยเนี่ยนะคะแล้วก็เอาเสื้อสีแดงเนี่ยมาแขวนไว้หน้าบ้าน
นำได้สายสินมาผูกแขนป้องกันผีแม่ม่าย
มาเอาชีวิตคนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายตามความเชื่อกันล่ะค่ะ
สอบถามชาวบ้านนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนในหมู่บ้านค่ะ
เห็นดวงไฟประหลาดลอยอยู่ในหมู่บ้านตอนกลางคืน
แล้วก็มีชาวบ้านฝันเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่ผิวสีดำด้วย
หลังจากนั้นไม่นานเองค่ะผู้ชายสามคนในหมู่บ้าน
เสียชีวิตติดต่อกันกลางวันแสกโดยไม่ทราบสาเหตุเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ค่ะ
ศพแรกเป็นชายวัยห้าสิบปีนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตที่บ้าน
ศพที่สองเป็นชายวัยยี่สิบเจ็ดปีและศพสุดท้ายเป็นชายวัยหกสิบปี
นอนเสียชีวิตในกระท่อมกลางสวนยางพาราตอนกลางวันทั้งทั้งที่ทั้ง
คนไม่ได้มีโรคประจำตัวและไม่ได้ล้มป่วยอะไรมาก่อนเลยค่ะ อืม อ๋อแล้วเป็นผู้ชายล้วนด้วยนะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละฝีมือของผีแม่ม่ายออกอาละวาดแน่นอนนะคะทำให้ผู้ชายที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยต้องเสียชีวิต
ก็เลยต้องนำประหลัดขิกทาสีแดงขนาดใหญ่ไปตั้งไว้ทางเข้าออกทุกทิศของหมู่บ้าน
และนำเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านของตัวเองป้องกันผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตคนในครอบครัวล่ะค่ะ
ไล่เขา ค่ะไล่เขาไปเตะไปถ้าจะนอนกรีดยางแล้วนะกรีดยางแล้ว ก็นอนนอนที่ที่ที่กระท่อมนะ ก็มาเตะมาทับเขานะ ค่ะห้ามนอนพอกรีดยางเสร็จคนก็เข้าบ้านเลย ไม่นอนที่ ทุ่งนะ โคนเขานะ ไป ห้ามนอน เห็นว่า คนตายที่สวนมีเลือดออก
ทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตของชาวบ้านทั้งสามคน
สาธารณสุขอำเภอกุชินารายตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับโรงพยาบาลในพื้นที่
เพื่อสอบประวัติผู้เสียชีวิตอย่างละเอียด

และสาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
และที่สำคัญเขาบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่
สร้างความเข้าใจและให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพกับชาวบ้านด้วย
คือตอนนี้ก็ต้องรอดูผลทางแพทย์แล้วนะคะว่า
เขามีโรคประจำตัวหรือว่ามีอาการอะไรที่ทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันบ้างหรือเปล่า
ค่ะแต่ชาวบ้านเขาทำได้ในสิ่งที่เขาพอจะทำได้และสบายใจก็ทำนะคะ